ขึ้นชื่อว่าโจรขโมยได้ทุกอย่าง

กระเป๋านมเด็กที่จังหวัดสุพรรณบุรี

วางไว้ที่โต๊ะม้าหินหน้าบ้าน

ปรากฏว่าออกมาอีกทีกระเป๋านมลูกที่วางอยู่

ก็เพราะว่ามีมือดีเอื้อมมาหยิบไป
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้กันนะครับ

รถจักรยานยนต์เมื่อสักครู่นี้นะครับ

บนถนนหมื่นหานอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เป็นเหตุการณ์ที่โจรเข้ามาขโมย

หลังจากเจ้าของร้านนำกระเป๋าใส่นม

วางไว้ที่โต๊ะม้าหินหน้าบ้าน
ไปโรงเรียนปรากฏว่าออกมาอีกทีคือเอากระเป๋ามาวางไว้ตรงโต๊ะม้าหินนี้

ก็ไปในบ้านนิดนึงแล้วก็ออกมาอีกที
กระเป๋านมลูกที่วางอยู่มันหายไปแล้วครับ
พยายามหาในบ้านในรถเอ๊ะฉันลืมเอาออกมาหรือเปล่า

เมื่อกี้เห็นแต่มือใช่ไหมมือคว้าไปมับเลยนะฮะนะครับ
ก็เลยสงสัยไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดดู
พบว่ามีมือดีเอื้อมหยิบไปจริงนะครับ
เจ้าของร้านจำหน่ายอุปกรณ์กีฬานะครับ
นายภูลชัยเด่นชัยประดิษฐ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ช่วงเช้ากำลังจะไปส่งลูกชายวัยห้าขวบที่โรงเรียน
หยิบกระเป๋าหนังสือและกระเป๋านมไปวางไว้บนโต๊ะม้าหินหน้าบ้าน
จากนั้นก็ไปนั่งรอลูกในบ้าน
แต่เมื่อเดินออกมาพบว่ากระเป๋านมลูกหายไปหนึ่งใบ
ซึ่งข้างในใส่ขวดนมไว้เพื่อให้ลูกไปกินที่โรงเรียน
เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับก็พบว่ามีโจรเนี่ย
แล้วก็ขี่มาจอดบนฟุตปาดหน้าบ้านบ้านที่อยู่ติดกัน
จากนั้นนะครับก็เดินเข้ามาคว้ากระเป๋าไป
หลังเกิดเหตุก็ไม่คิดว่าจะมีโจรมาฉกกระเป๋านมของลูกชาย
รู้สึกเสียใจที่สังคมตอนนี้เป็นถึงขนาดนี้แล้วหรือ

แต่ก็เชื่อว่าโจรอาจคิดว่าเป็นกระเป๋าเงิน
หรือว่าเป็นสิ่งของที่มีค่านะฮะเป็นทรัพย์สินต่างนะครับ
แล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าจะวางอะไรทิ้งไว้
ต้องระมัดระวังมากขึ้นก็อย่างที่บอก
ขึ้นชื่อว่าโจรคือขโมยหมดแล้วนะครับ
เห็นเป็นกระเป๋าโดยเฉพาะกระเป๋าใบใหญ่แบบนี้
วางหน้าบ้านไม่มีคนเฝ้าคนอยู่ก็คว้าไปสิฮะ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกสมพรพุกหอม
ภูมิกับการตำรวจภูทรเมืองสุพรรณบุรี
เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุขึ้น
ส่งชุดสืบสวนลงไปในพื้นที่
ถึงจะเป็นแค่ขโมยขวดนมเด็ก
แต่ก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
ล่าสุดทราบรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายบ้างแล้ว

ตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีเพิ่มเติมอีกนะครับ
เพื่อตรวจสอบให้เห็นทะเบียนรถที่ชัดเจน
จากนั้นจะได้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
โจรเอาไปแล้วเปิดกระเป๋าดูอ้าว

เอามาทำไมดีแต่ว่าถือเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ว่าไว้ใจใครไม่ได้วางสิ่งของไว้หน้าบ้านแบบนี้

แต่ว่าหลักฐานหนึ่งจากกล้องวงจรปิดก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะ